มาดูอีกคู่นึงนะคะเมื่อวานนำเสนอคุณหมากปรินไปแล้ว

ไปถามว่าตกลงเนี่ยหมากเขาขอแต่งงานเธอหรือเปล่า
เพราะว่าวันกงวันเกิดเนี่ยทะเล
ดงทะเลเดือดไปภูเก็ตถ่ายรูปให้
ทำไมถ่ายแต่ด้านหลังไม่ลงด้านหน้า
เอ๊ะทำไมมันหวานขนาดนี้ ต้องห่วงสิแฟนเขาสวย
ดิฉันไม่อยากจะฟังสัมภาษณ์อันนี้เลยแต่ก็ต้องฟังนะคะ

ถึงข่าวลือที่บอกว่าหมากคุกข่าวขอแต่งงาน

หลายคนก็รู้ว่าเป็นทริปเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปในตัวด้วย ไม่
ไม่ไม่ยังค่ะยัง
ทะเลหวานแล้วก็แซ่บด้วย

ตามที่ทุกคนบอกกันนะคะ
รูปที่ถ่ายมันดูแบบว่า
เปรี้ยวเกินไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลย
ก็เลยอนุญาตให้ลงแค่หันหลังรูปเดียว
แต่ว่าก็ถ้าถ่ายแบบชุดเลยอะไรอย่างนี้คงไม่มีค่ะ นะคะ

ถ่ายหน้าก็เจอไม่เจออะไรเลย